ตอนนี้ประเทศไทยก็กำลังมีกระแสให้ช่วยกันปลูกป่านะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดน่าน
เทคโนโลยีใหม่นี้อาจจะช่วยได้
วางแผนที่จะใช้โดรนมาช่วยปลูกป่า
โดยจะสามารถปลูกต้นไม้ทดแทนได้ถึง หนึ่งพัน ล้านต้นต่อปีครับ
จากข้อมูลของกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลระบุ
ว่าโลกสูญเสียพื้นที่ป่ามากถึงเกือบ เก้าสิบสี่ ล้านไร่
ในทุกปีหรือเทียบเท่ากับพื้นที่ของสนามฟุตบอล
สนามในทุก๑นาที
ซึ่งเป็นบริษัทคาร์บอนวิศวกรรมในเมืองออกสฟอร์ด
ซึ่งก่อตั้งโดยนายรอเรนเฟชเชอร์
จึงพัฒนาโดรนเพื่อสู้กับการตัดไม้ทำลายป่านะครับ
โดยคาดว่าการใช้ฝูงโดรนมาช่วย
จะทำให้สามารถปลูกต้นไม้ได้มากถึง หนึ่งพัน ล้านต้น

โดยปฏิบัติการจะเริ่มต้นจากการนำโดรน
ขึ้นบินสำรวจพื้นที่ที่ถูกลักลอบตัดไม้

จากนั้นก็จะรายงานข้อมูลที่จำเป็น

ขณะที่โดรนที่ใช้สำหรับการปลูกพืช
ก็จะนำเมล็ดพันธุ์บินเข้าไปในพื้นที่สูงจากพื้นดิน
ราว หนึ่งถึงสอง เมตร เพื่อหย่อนเมล็ดพันธุ์ลงดิน
โดยเมล็ดพันธุ์จะถูกเก็บไว้ในภาชนะบรรจุอย่างดี
และมีไฮโดรเจลสารอาหารเคลือบผิว
เพื่อลดแรงกระแทกขนาดหย่อนลงดิน
เพื่อนำร่องเมล็ดพันธุ์ก่อนจะแตกออก
เพื่อเพิ่มโอกาสในการเจริญเติบโต
โดยวิศวกรที่สร้างโดรนนี้ขึ้นมาระบุว่า
แบบนี้จะช่วยให้การฟื้นฟูป่าเป็นเรื่องง่ายขึ้น

รวมทั้งบริษัททำป่าไม้ทั้งภาครัฐและเอกชน
เพราะว่าจะช่วยประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย
เพราะว่าโดรนหนึ่งตัวจะปลูกพืชได้ สิบ เมล็ดต่อ หนึ่ง นาที
และหากใช้ผู้ควบคุมโดรนเพียงสองคน
จะสามารถปลูกต้นไม้ได้ถึง สามหมื่นหกพัน ต้นใน หนึ่ง วัน
ซึ่งถึงแม้ในตอนนี้จะยังไม่มีการนำกองทัพโดรนเหล่านี้ไปใช้งานจริง
แต่ทางบริษัทก็ได้รับความสนใจจากบริษัทผู้ผลิตโดรน
ที่จะเข้ามาร่วมพัฒนาเทคโนโลยีแล้วครับ